ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้เรายังคงต้องตีประเด็นเรื่องของน้องเมย์อยู่เพราะว่าโอ้โหร้อนจริง
เมื่อวานนี้ผมได้ไปพบคุณพ่อคุณแม่เขา ค่ะ

คุณแม่เขาคุณแหม่มแล้วก็น้อง มะเหมี่ยว พี่สาว อืม

คือความรู้สึกของเด็กคนนี้
ผมได้เอาไดอารี่หรือบันทึก
ในระหว่างที่เด็กคนนี้เข้าไปเรียนในโรงเรียน

ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร

ต้องบอกก่อนว่ารักสถาบัน

ครับ คือการการการ

ผมก็ได้บอกแล้วนะว่าไม่ได้เข้าได้ง่าย
เข้าไปกว่าจะต่อสู้

น้องเขาเขียนบันทึกไว้นะครับ

เป็นอีกวันหนึ่งที่ผ่านมาได้

โดนจัดหนัก

จุกโคตรไปเลย

คือ เขียน

ความภูมิใจมาก

ก็ถือได้ว่าพิสูจน์สิ่งที่ตั้งใจมาสามปี
ตั้งใจขนาดที่ยอมหยุดเรียนเพื่อเป็นในสิ่งที่ฝัน
ผมต้องฟันฝ่าทั้งคำดูถูกคำว่าคำสบประมาทของผู้อื่นรวมทั้งตัวเอง
ผมดูถูกตัวเองไว้ว่าหมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
เพราะเวลาซ้อมผมทำได้ดีแต่เวลาทำจริง กลับทำไม่ได้
ท่านผู้ชมครับ เด็กที่มีความคิด รักการเจริญเติบโต
และเจริญในหน้าที่ราชการต่อไปเนี่ยก็คือ น้องเมย์
เขียนไว้ลักษณะบรรยายไว้ความภาคภูมิใจ

จะออกไม่มีที่บอกว่าไม่ชอบไม่ไหวอยากกลับบ้านก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้มีชีวิต
ของเด็กคนนี้ ผมคุยกับ พ่อแม่เขาเนี่ยเขาเอา บันทึกเนี้ย
เอาให้ผม นี่ผมไม่ได้ถ่ายนะเขาถ่ายมาเนี่ยเขียนว่าบันทึกของ
นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ คือเอาให้ผม
ผมก็เมื่อวานนี้ไปพบเขาที่ชลบุรี นะฮะ ในระหว่างเดินทางกลับเนี่ย ค่ะ
ผมก็เอามาอ่าน แล้วก็รู้สึกความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ความรู้สึกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
หรือว่าจะเรียนอะไรก็แล้วแต่นะฮะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า
เมื่อเมื่อเด็กคนนี้เขียนบรรยายความรู้สึกความรู้สึกต่างๆในระหว่างเรียนเนี่ย
คุณมิ้นต้องเข้าใจอย่างว่าการเป็นเด็กนักเรียนประจำ
นักเรียนเตรียมทหารตามที่ใครพูดนะท่านประวิทธิ
ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ ท่านจากทิพย์
พล ตำรวจเอก จักรทิพย์ค่ะ นะหรือ แม้กระทั่ง ท่านอนุพงศ์
ทุกท่านนี่ก็ล้วนแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหาร นะ
ที่ระบบของโรงเรียนนี้ มันมี มันมีอยู่คำหนึ่ง
ที่เขาเรียกว่าการทำลงวินัย ทีนี้คนก็สงสัยแล้วครับ ค่ะ
เพราะคนธรรมดาเนี่ยก็คงไม่รู้ ผมนี่สายเยอะนะ อืม
ในโรงเรียนเนี้ยผมก็มีสายนะ โรงเรียนที่เกิดเหตุ
เรียนเตรียมทหารเนี่ยนะก็คือเวลาไปอยู่ด้วยกันนะคุณมิ้น
คุณเป็นเด็กประจำ คือใครเป็นอะไรคนหนึ่ง ค่ะ
กินนอนด้วยกันนะรู้ อยู่แล้วคนนี้นิสัยเป็นยังไง อืมรู้รู้
ไม่มีทางแล้วครับที่ว่าบอกโอ้ยกินนอนแล้วบอกไม่รู้จักเพราะเรียนอยู่
รู้จักกันหมดแน่นอน รู้จักกันหมดถูกไหม สายผมคนหนึ่งเนี่ยมีลูกเรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ชั้นเดียวกันเลยก็บอกว่าน้องเมย์เนี่ยเป็นเด็กที่เรียบร้อยเงียบเงียบอืม
นะไม่ได้มีอาการอะไรที่แสดงว่า ไอ้ก้าวร้าวเนี่ยไม่มี ก้าวร้าว อืม
อ่อนแอไม่มี ทีนี้มันมีลักษณะของเด็กประจำ จะต้องบอกคุณซึ่งคุณคงรู้ ไม่มี
ภาษาของเอาโรงเรียนแล้วกันถ้าผมพูดไปเนี่ยจะได้รู้ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยพูดจริงนะฮะ
เขาบอกว่า ผิดระเบียบ นะ ผิดระเบียบอันนี้เป็นภาษาของเด็กในเตรียมทหารเลย
ผิดระเบียบเปิดใจ อืม ผิดใจ อืม เปิดระเบียบ อืม
อันนี้เป็นภาษาของ นักเรียน เตรียมทหาร

ถามดูก่อนนะครับผิดระเบียบทำอะไรผิดระเบียบเนี่ย
คุณมิ้นคงทราบเด็กประจำยอมรับครับผมทำผิดครับอ่า
คือยอมรับว่าทำผิดระเบียบ ค่ะ
ก็คือเอางั้นเปิดใจคุยกันเถอะนะ
แต่เมื่อไหร่ที่ผิดใจ ทำอะไรไม่ถูกต้องไม่ยอมรับ
อย่างนั้นเปิดระเบียบเลยว่ากันตามระเบียบ อืม
นี่คือลักษณะของโรงเรียนเตรียมทหารทีนี้ถ้าให้ผมอธิบายมากขึ้นเนี่ย
นะฮะจะมีขั้นตอนโรงเรียนเตรียมทหารอยู่อย่างนี้ครับ

เขาจะมีกองพันธุ์ค่ะอ่าผมจะพูดให้ฟังเพราะว่าไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนอีกต่อไปแล้วอืม
ยุคสมัยนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ย
มีกองพันธุ์อยู่เขาเรียกว่าอยู่อยู่สี่กองพัน ค่ะ
นะหนึ่งสองสามสี่สี่กองพันในโรงเรียนเตรียมทหาร
เขาก็แบ่งออกมาเป็นสามกองร้อยอ่านะก็คือได้เข้าใจ
ว่าผมเนี่ยคือไม่มีใครพูดคนเสียชีวิตใช่ครับ
เสียชีวิตไปแล้วแต่เราควรเอาสิ่งที่เขาเสียไปเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์ อืม เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้นะฮะคือสามกองร้อย
นี่กองพันก็มาเป็นสามกองร้อยเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนิดหนึ่ง
แล้วจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ในกองร้อยเนี่ยแต่ละกองร้อยก็มีสามหมวด ค่ะ
นะฮะสามหมวด นะฮะ ในแต่ละหมวดก็มีผู้ช่วย
อันนี้คือโครงสร้างของนักเรียนเตรียมทหารซึ่งเดี๋ยวนี้
เรียนสองปีพูดง่ายว่าตั้งแต่อายุสิบหกถึงสิบแปด นะ ค่ะ
อายุสิบหกถึงสิบแปดท่านผู้ชมที่มีลูกหลานอยากจะเข้าอะไรอย่างนี้
อะลองดูตรงนี้ซะก่อน สิบหกถึงสิบแปด ไปเรียนอยู่สองปี
เสร็จแล้วก็ไปแยกเหล่าเป็นตำรวจก็ไปเล่นอีกสี่ปี
เรียนทหารเรือทหารบกทหารอากาศก็อีกห้าปีก็พูดง่ายๆสองปีบวกห้าปีก็คือเรียนเจ็ดปีอากาศ
นะฮะตำรวจเรียนหกปีเพราะว่าตำรวจเขามีฝึกงาน
ผมเขียนตรงนี้ให้ฟังเพราะอะไรกองพันหนึ่งสองสามสี่
อืม ที่เขาบอกว่าน้องเมย์เนี่ยถูกนักเรียนบังคับบัญชานะทำโทษ อืม
ไม่ได้เป็นง่าย ไม่ได้เป็นง่ายคุณคุณมิ้นคงจะเข้าใจ ต้องใหญ่คือ
คือคนนี้จะเป็นท็อปละในกองพันหนึ่งเนี่ยมีสี่ ที่จะได้รับมอบหมาย
ได้รับมอบหมายที่จะคุยกับนายทหาร คนที่จะสั่งทำโทษได้
ถ้าผิดระเบียบถูกไหมเพราะฉะนั้นคนนี้ไม่ใช่ปีหนึ่ง
มาแล้วครับอ่าทีนี้เขามีอยู่สองปีก็ที่ผมบอกเรียนสองปี
คนนี้ปีสอง ในหนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีนักเรียนบังคับบัญชา
ระดับรองลงมาที่บอกว่าเป็นกองร้อยก็มีระดับกองร้อย ระดับหมวด อีก
อะก็มีอีกนะก็มีหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
อันนี้หนึ่งอันนี้สองอันนี้สามอันนี้คือระดับกองร้อย ค่ะ
อันนี้ระดับกองพัน เขามีสี่กองพัน เขาเล่าให้ผมฟัง อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยก็คือผมจะบรรยายสภาพของโรงเรียนเตรียมทหารให้ฟัง
อืมคุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์นี้มากยิ่งขึ้น
เพราะว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจหลายคนยังคงข้องใจว่าเขาอยู่กันยังไงทำไมอยู่แล้วไปฝึกแล้ว
มันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้ออกมาบ่อยจัง สักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวกันค่ะ
ผมก็เห็นใจก็ก็ ลูกคนหนึ่งก็ต้องเสียดายนะเขาเป็นนักเรียนเตรียมทหารด้วย

ผมก็โดนทั้งคนน่ะโดนซ่อมทุกคนผมก็โดนมา
ทั้งนั้นเขาไม่มีการไปถูกตัวหรอก
ให้วิ่งให้สกอตจัมป์ให้ยึด
นให้อะไรพวกนี้ เออไม่มีอะไรหรอกเอาผมก็เกินผมก็สลบ
ไม่เห็นมันนั่นผมตอนผมโดนอะ
แต่อันนี้เขาเสียชีวิตเลยอะค่ะท่าน อ่า ก็ผมมันไม่ตายไง

ว่าในโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยโครงสร้างเป็นแบบนี้
ผิดระเบียบ เปิดใจ ผิดใจ เปิดระเบียบ
อะไรคือเราอยู่ด้วยกันเราต้องปกครองกัน
เราต้องคุยกันเพราะว่าเราอยู่กันแบบว่าคนหนึ่งมาสายเนี่ย
ทั้งหมดพูดง่ายทำผิดคนหนึ่งเล่นหมู่
เพราะว่าจะได้ช่วยกันรักกัน ดูแลกันเพราะว่ามันเป็น สามัคคีกัน
วินัยทหารมันเป็นวัฒนธรรมของทหารคืออยู่ในนี้ถ้าเกิดผิดระเบียบ
แล้วก็เปิดใจคุยกันเพราะเราอยู่ด้วยกันแต่บางคนเนี่ยที่เขาเรียกว่า
ไอ้นี่มันปลิ้นปลิ้นปลิ้นใช้คำว่าปลิ้นปลิ้นหมายความว่า
นอกแถวนอกคอกอย่างนั้นไหมคะ ไม่เข้าแถวนำเป็นมาสายเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวเจ็บ
ไม่ไหวอ่าลักษณะนี้เขาในภาษาที่โรงเรียนเตรียมทหารเขาเรียกว่า
ไอ้นี่มันปลิ้น พูดง่ายๆว่าถ้าภาษาชาวบ้านคือกะล่อน อืม
ก็อาจจะมีนะฮะเพราะว่าเมื่อเอาเด็กเข้าไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันก็มีหลายหลายแบบแต่ว่านี่คือสิ่งที่เขาตั้งเป็นมอโต้ของ
เตรียมทหารไว้ ติดไว้ผิดระเบียบเปิดใจ เป็นคติไว้
ผิดใจเขาจะเปิดระเบียบ ก็พูดง่ายๆว่าละสี่กองพันอย่างที่บอก
ทีนี้นักเรียนบังคับบัญชาเนี่ยก็ถือว่ามี มีเข็มอะ มีอำนาจอะ เอา
เข็มอ๋อมีเข็มด้วยนักเรียนบังคับบัญชาก็จะมีเข็มต่างหาก
ก็จะได้รู้ว่าคนนี้เป็นนักเรียนบังคับบัญชาเพราะฉะนั้นใหญ่ไม่ใหญ่
ต้องใหญ่ พูดง่ายถ้าเปรียบเทียบง่ายเออคือจะต้องเป็นเหมือนหัวหน้าเลยล่ะ
ถูกไหมคุณมิ้นคงทราบ ก็เหมือนกับหัวหน้าแหละครับสั่งการได้นะ
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้ท่าต่างๆเนี่ย ท่าต่างๆเนี่ยก็คือคนไหนที่จะเอาเข้าเนี่ย
โรงเรียนก็ต้องทำใจเพราะผู้ใหญ่บ้านเมืองเนี้ย
ไม่ว่าท่านประวิทย์วงสุวรรณท่านอนุพงศ์เหล่าจินดา ท่านจากทิพย์ จากทิพย์
ท่านก็บอกแล้วบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ นะ ท่านประวิตรถึงขนาดบอกด้วยว่าถ้าไม่ทำไม่ได้ก็อย่าเข้ามา
พูดเหมือนคุณชุวิตเมื่อวานเลยบอกว่างั้นก็ไม่ต้องเอาเข้ามาไม่ต้องมาเรียนถ้ารับไม่ไหว
อ่านะฮะ อะผมยกตัวอย่างเวลาที่ นักเรียนบังคับบัญชาเนี่ย เขาควบคุมเขาเรียกว่าธำรงวินัย
ค่ะ การทำลงวินัยก็คือการซ่อม ซ่อมก็คือการที่มีใครทำผิดระเบียบใดๆนักเรียน
ทำผิดระเบียบเช่นบริเวณนี้ห้ามเดินบริเวณนี้ห้ามเด็กใหม่มานะ
ต้องเดินอ้อมไปห้ามผ่านรัดสนามหรือแม้กระทั่งว่าห้ามสูบบุรีเห็น
ห้ามหนักที่สุดหนักไปถึงโกหกก็อย่างที่ผมบอกแล้วใช้คำว่าปลิ้น อืม
ปลิ้นไอ้นี่โกหกไว้ไม่ยอมรับความจริงนะก็จะมีการลงโทษแบบที่ผมว่า
เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ที่การทำลงวินัยคือการซ่อมภาษา
อาจจะเรียกว่าโดนแดก ท่าแบกโลก อะ นี่คือท่าแบกโลก อืม ฮะ
ท่าสะพานโค้ง อ่าท่าแบกโลก เห็นไหม
นี่คือท่าหนึ่งซึ่งถามว่าไม่ให้ถูกเนื้อต้องตัวกัน
โดยที่ไม่หยุดนี่ถ้าพุ่งแปดจังหวะ
ท่า นี้คือท่า ท่านี้คือท่า อ๋ อ
กายอันไหนคะ ท่าแกงกะลู

ก็เอามือยกขึ้นเนี่ยขายกขึ้น

ก็ถึงบอกว่าถ้ามันซ่อมเนี่ยอย่างที่ท่านประวิทย์ว่า
หรือว่าท่านใครต่อใครว่าคือการซ่อมเนี่ยก็คือการทำลงวินัยเนี่ยนะคือการซ่อม
ซ่อมทำออกกำลังกายท่ามือเปล่าก็มันเป็นการรักกันไม่มีใครว่า
แต่ถ้าคุณมิ้นครับถ้าผมเปลี่ยนไม้เอกล่ะ เป็นไม้โท

แต่ถ้ามันเป็นการซ้อมเนี่ยจะรับได้ไหมมันไม่ใช่ใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่พลเอกประวิทย์พูดเองว่าไม่มีการซ้อม มีแต่การซ่อม
นะ ก็แต่ แต่ แต่ในนี้มีเขียนนะครับ แต่น้องบอก
ว่าถูกชก ที่ท้อง จุกไปเลย ที่ท้อง อันนี้ไม่มีท่าเนอะ
ทีนี้ไม่มีท่าทีนี้ผมจะให้ดูไล่เลียงนะฮะ
ดูว่าระหว่างเวลาเนี่ยวันนี้ทางทหารเขาชี้แจง
เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมสนใจ ผมก็พยายามติดตามแหละครับ
เพราะผมเรื่องอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเป็นนักเรียนเตรียมทหารก็ต้องรับได้
ก็ไอ้ซ่อมไม่เป็นไรฮะ ไม้เอกฮะ แต่ถ้าเป็นไม้โทเนี่ย แต่ถ้า ซ้อม
มันซ้อมเนี่ยมันไม่ได้เอาล่ะประเด็นอยู่ที่สองประเด็น
เพราะประเด็นหนึ่งเนี่ยนะคือพ่อแม่ที่ผมคุยเขาติดใจว่า
เอ๊ะทำไมเขาเอาไปตรวจชนะสูตรรอบสองแล้วไอ้รอบแรกทำไมไม่บอกว่าลูกเขาซี่โครงหัก
ลูกเขาซี่โครงหักนะรอบแรกไม่ได้บอก รอยช้ำก็มีทำไมไม่บอก
แต่ไปเจอเอาเนื่องจากว่าไอ้รอบที่สองเนี่ยที่เขาเอาลูกเขาไปชนสูตรใหม่
ที่เขาติดใจและแอบเอาไปหลังเมนและให้เผาโลงเปล่า อืม
ส่วนตัวของทหารที่ไปนอนรอเนี่ยก็ไม่รู้ นะฮะ ก็คิดว่าเผาจริง
ก็ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจชนะสูตรรอบสองแล้วไปปรากฏว่าอะไรคุณมิน
เจอตั้งหลายจุดที่มัน ไม่เจอเจอบาดเจ็บ
เจอบาดเจ็บแต่ว่าอวัยวะอวัยวะหาย แล้วอวัยวะก็หาย
สมองหายหัวใจ สมองหัวใจคืออวัยวะหายก็มีแต่ร่าง
แต่คนไทยก็ถือนะ ถูกไหม เออไม่ได้นะ ถือเขากลัวเกิดใหม่แล้วไม่ครบ
ก็ปรากฏว่าทางผอเนี่ยซึ่งเขาให้การเขาพ่อพ่อเขาคุยด้วยเนี่ย
ค่ะ นะฮะพ่อเขาคุยด้วยเขาก็มาบอกว่าเอ้าไม่รู้นี่ว่าคุณจะไปชันสูตรรอบสอง
คือ ผออะผอเนี่ยผม เดี๋ยวผม หาอย่างนี้ผอเขาพูดนะ เดี๋ยวนี่ผ อ
พอโรงเรียนหรือว่าโรงพยาบาลพอโรงพยาบาลอ่าพอโรงพยาบาล
คือไม่ใช่พระไม่ใช่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ
คือโรงพยาบาลซึ่งอยู่ใน ในโรงเรียนนั่นแหละนะ ทหาร
คุยกับพ่อ ครับ ครับใช่ใช่ กองแพทย์ใช่ไหมคะ
กองแพทย์นี่แหละครับ ผอกองแพทย์นี่แหละครับ ผอกองแพทย์
ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าจะชนะสูตรรอบสองแปลว่าอะไรคุณชูวิทย
หมายความว่าไม่รู้ว่าคุณจะไปทำเอารอบสองนี่ใครจะไปรู้
เพราะว่าเขาไปถามตามอวัยวะลูกเขาเอ๊ะทำไมไม่มีล่ะนะ
แล้วผมก็เข้าใจความรู้สึกคุณมิ้นนะวันนี้ก็ลูกเสียชีวิตไปแล้ว
แม่เขาก็บอกนะเขาก็ทำใจแล้วล่ะนะ อืม
ก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้คิดเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดกับลูกเขาเขากลัวกลับกลายเป็นว่าเจอกับลูกเขาเองจริง
อืม แล้วจนวันนี้พอเขาจะจะเผา
แล้วพอเอาไปตรวจปรากฏว่าเจออย่างนี้ คือมันมันหนักกว่าที่เตรียมใจเอาไว้ตอนแรกอีก
คือเกินกว่าจะบรรยายนะฮะเกินกว่าจะบรรยายทีนี้ตัวนี้แหละครับ
ที่ผมบอกว่าทหารเขาออกมาชี้แจงนะ ชี้แจง ลำดับวันเสียชีวิต อ่ากล้อง วงจรปิด
ค่ะ นะคือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยตุลาเนี่ยคือเขาเอาลูกคุณพ่อคุณแม่เขาเอาลูกเขาไปส่ง
วันที่สิบห้าตุลา นะฮะ สิบห้าตุลาไปส่งนะหลังจากนั้นสิบเจ็ดตุลาคืออยู่ไปวันนึงเนี่ย ใช่
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาเก้าโมงครึ่งเห็นไหมครับ นตทนักเรียนเตรียมทหารพักกระพงหรือน้องเมย
นะกำลังแบกของกองแพทย์นะกำลังเอาของใช้ส่วนตัว นะ เดินกลับไปกองแพทย์เพื่อนำของเนี่ยนะ อืม
ทีนี้เขาก็ชี้แจงไปนะชี้แจง นะ สิบโมง ตรงสิบโมงไม่มีกล้องวงจรปิด
ตรงนี้ที่เขาบอกว่าน้องเป็นลม แต่มันไม่มีกล้องวงจรปิด ตรงนี้แหละครับ
ทีนี้ตอนสิบโมงเนี่ยที่เขาบอกว่าพอแบกมาตอนเก้าโมงอะไรต่างแล้วนะ
ตอนสิบโมงปรากฏว่าไม่มีกล้องวงจรปิด จนถึงเวลาบ่ายสองโมง
โมงถึงบ่ายสองโมงเนี่ยในกล้องวงจรปิดไม่มี
เขาบอกว่าน้องเมย์น้องเมย์เนี่ยเกิดอาการเป็นลมล้มลงบริเวณทางขึ้นกองแพทย์
และเจ้าหน้าที่กองแพทย์แนะนำส่งโรงพยาบาล
และเมื่ออาการเป็นปกติได้รักษาตัวที่กองแพทย์ต่อไป
ทหารก็บอกไม่มีกล้องวงจรปิด

ไม่มีแม้แต่ภาพตอนที่เขาขึ้นเข้าไปที่กองแพทย์เหรอ

มันสี่ชั่วโมงนะ ผมเองเนี่ยนะ

ยาบาลนะเจ้าหน้าที่อะไรต่างเนี่ยมันไม่มี
คืออย่างน้อยมันก็น่าจะเห็นตอนที่หามน้องเข้าไปในโซนกองแพทย์ไหมคะเพราะว่ามีภาพกล้องวงจรปิดในกอง

เอาล่ะครับพอไม่มีเนี่ย
ฟื้นมาตอนได้โทรศัพท์คุยกับบีดามารดาสิบสองนาที

เขาบอกว่าน้องเมย์เนี่ยไม่สามารถคุยโทรศัพท์ต่อได้เนื่องจากเหรียญหมด
ในขณะที่เดินออกมาใช้มือขวากุมหน้าอก
ด้านซ้ายของตนเองตลอดและไปนอนห้องพักฟื้น
อันนี้เขากุมตรงหน้าอกหรือกุมตรงท้องคุณชุวิต
ลักษณะก็คือกลุ่มหน้าอกเขาเขียนว่ากลุ่มหน้าอกด้านซ้ายของตนเอง
ต่อมาสิบห้าบ่ายสามโมงสามสิบสองเดินออกมาเพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเดินกลับไป
ก็มีภาพนะฮะต่อมาก็เขียนอีกว่าว่าได้ร้องขอจ่าสิบเอกวัชลินเสื้อขาวเนี่ยนะ
ได้ร้องขอจากบีดาให้นำโทรศัพท์ไปให้น้องเมย์ในห้องพักฟื้นเพื่อสนทนา
เพราะขณะโทรศัพท์เมื่อกี้เนี่ยเขาใช้เหรียญแล้วหมด เพราะเขาไม่ให้นักเรียนคนไหนเนี่ยพกโทรศัพท์มือถือ ใช่ค่ะอืม
และต่อมานะฮะในในในในเวลา ครับนะเวลาต่อมาเนี่ยก็เรียกแพทย์มาดูอาการนะฮะ สี่โมงด้านล่าง
ตัวที่มันขาดไปเนี่ยท่านผู้ชมครับตอนสิบโมงถึงบ่ายสองซึ่งค่อนข้างจะนานสี่ชั่วโมง
ใช่ หลังจากนั้นแล้วก็เป็นลมล้มวูบไป
คือตรงนี้ทำไมผมให้ความสำคัญครับท่านผู้ชมครับ สถาบันทหารเนี่ยผลิตคนมาเยอะแค่ไหนคุณมิ้น

และสถาบันทหารเนี่ยผมก็เข้าใจอยู่ว่าจะต้องมีวินัย
ที่ผมบอกว่าผมมีคนที่รู้จักอยู่ในนั้นเรียนด้วยกันเนี่ย

เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเอาเรื่องภายใน

มันเหมือนกับว่าเอาเรื่อง

นั่นน่ะสิกล้าบอกไหม
เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องทำให้

โรงเรียนเตรียมทหารน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ
ตอนนี้เขากำลังยุ่งกับการปฏิรูป

คือถ้าเราจะปฏิรูปอะไรคุณมิ้น

ยกตัวอย่างเช่นคนเราเนี่ย
จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนิสัยต่าง

แต่ละท่านเนี่ยก็ล้วนจะอาวุโสทั้งนั้นเรียนเตรียมทหารมากี่ปีแต่ละคน
ผมว่าสี่สิบปีห้าสิบปีท่านประวิทย์นี่ผมว่าต้องมีห้าสิบปีแล้วนะ
เพราะท่านป่านี้ก็ต้องเจ็ดสิบแล้วเพราะฉะนั้นในวัยขณะนั้น
ในเวลาขณะนั้นห้าสิบปีผ่านไปโลกเปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว
ถ้าเราจะให้สถาบันทหารซึ่งต่อไปจะไปรับใช้
มีคุณธรรมนะมีสิ่งต่างในตัวเองเนี่ยผมว่าต้องเริ่มต้นจาก

โรงเรียนเตรียมทหารก่อนเลยครับ สำคัญครับ เพราะเหตุนี้ผมถึงจะนำมาพูดว่า
เพราะอะไรเราควรจะเริ่มต้นปฏิรูปที่ตรงนี้เริ่มต้นที่พูดความจริง
เริ่มต้นว่าลำลงวินัยนักเรียนบังคับบัญชาซึ่งสามารถสั่งใครได้
นั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำในโรงเรียนอยู่แล้วเพราะเขาใช้นักเรียนรุ่นพี่ปกครองรุ่นน้อง
อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของ โรงเรียน ประจำ นะฮะ ไม่ ว่ากันเออ
แต่ คุณคิดว่าถ้าเกิดนักเรียนบังคับบัญชาเนี่ย แหมถ้าไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยจะโกรธไหมเสียหน้าไหม
ผมว่ามีส่วนนะและถ้าเกิดพ่อแม่เขาเนี่ยลูกเขาเสียชีวิตเนี่ย
สมาคมผู้ปกครองก็ดีนะหรือผู้ยงผู้ใหญ่ในโรงเรียน
ควรที่จะสอบสวนอย่างรวดเร็วเปิดเผยข้อมูลต่างไหม
น่าจะตั้งคณะกรรมการว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไปทำอวัยวะเขาหายนะแล้วบอกมีสิทธิ์เก็บไว้

เดี๋ยวเราต้องไปต่อเรื่องนี้ว่าอวัยวะหายเนี่ยหายได้อย่างไร
แล้วไปมีสิทธิ์เก็บไว้ไหมนะแล้วเก็บไว้อย่างไร
พักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมกลับมาตามกันต่อค่ะ

ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
อีกหนึ่งประเด็นที่คนข้องใจเหลือเกินจริงก็คือเรื่องอวัยวะของน้องเมย์นี่แหละ
ครับก่อนที่จะไปตรงนั้นนะคุณมิ้นผมขออนุญาตท่านผู้ชม
ชี้แจงที่ภาพนี้อีกเล็กน้อยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเวลาเก้าโมงครึ่งเนี่ยเห็นว่า
ปกติดีใช่ไหม นะ ใช่ค่ะ
มีกล้องวงจรปิดอันนี้ที่ทหารเขาออกมาเก้าโมงครึ่งยังปกติดีเลย อืมถือ

สิบโมงเนี่ยเขาบอกว่าเกิดอาการเป็นลมล้มไป
แล้วหายไปเลย วาบไปเลยค่ะสี่ชั่วโมง
โมงถึงบ่ายสองไม่มีนะฮะไม่มีก็โผล่มาอีกทีนะฮะ
ตอนที่ออกมาเนี่ยตอนสองโมงเนี่ยสองโมงเขาบอกกล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพน้องเมย์ได้อีกครั้งหลังจากหายไปสี่ชั่วโมง
เป็น ภาพน้องเมย์เนี่ยคุยกับรองผอ.ค่ะ กอง แพทย์ อืม
รองผอกองแพทย์พาน้องเมย์ไปคุยต่อในห้องรับรอง
เพื่อหาลือเรื่องที่น้องเมย์ไม่สบายใจเป็นเวลาสามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมงกับเรื่องที่ไม่สบายใจอะไร

ถึงขนาดต้องไปคุยกับรองพอตั้งนาน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังไงก็อยากจะกลับมาเรียนที่นี่
บอกพี่สาวว่ายังไงก็อยากจะกลับมาเรียนต่อ
โมงสิบสองน้องเมย์เดินออกมาพบรองพอยืนคุยโทรศัพท์ กับแม่ของน้องเมย์
คือพูดง่ายรองพอคุยกับโทรศัพท์กับแม่ของน้องเมยู
หลังจากคุยเสร็จรองพอได้บอกกับน้องเมย์ว่า
โทรไปหาพ่อโทรหาแม่ไป
น้องเมย์ก็ไปหยอดเหรียญคุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ได้สิบสองนาทีเหรียญหมด
สิ่งที่น้องเมย์คือผมคุยกับคุณแม่

คุณแม่คงจะจำประโยคที่คุยกับลูกในวันนั้นได้
เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้าย ใช่
คุณแม่บอกน้องเมย์บอกแม่ว่า

น้องเมย์ยังบอกว่าไม่ไหวแล้ว

นี่คือครั้งแรกที่เขาพูดเลยว่าอยากลาออก

ถ้าจะมาพูดถึงที่ท่านเอ่อ

บันทึกของเด็กคนนี้มาอ่าน

มีแต่ความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามา
ปีที่สู้มาไปไกลเกินไปแล้วนะ
แม่บอกให้ออกพ่อบอกให้ออกยังไม่ยอมออก

ขณะเดียวกันครอบครัวก็ไม่ได้เคยตำหนิเรื่องสถาบันเลย

โรงเรียนเตรียมทหารก็อยู่นะครับ
แต่วิธีการที่อธิบายให้สังคมเนี่ย

รวมทั้งรับล่ออีกสองสี่ชั่วโมงนี้ที่หายไป อืม

น้องเมยวางหูจากพ่อแม่เมื่อเหรียญหมด
เดินออกมามือขวากุมหน้าอกด้านซ้ายของตัวเอง

ใกล้ใกล้สี่โมงว่าเอาโทรศัพท์ไปให้

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแม่คุยแต่พ่อไม่ได้คุยก็เลยต่อสายบอกว่าให้เอาไปให้ลูกคุยให้หน่อย ครับ
ก็ไปเห็นว่าน้องเนี่ยหัวใจวายอยู่ในห้องแล้ว ก็เลย ทำการช่วยชีวิตชุลมุนกัน แล้วก็ ในที่สุดก็ส่งตัวน้องไปที่โรงพยาบาล ครับ อ่า นั่นนะฮะ ทีนี้ ประโยคทองอีกประโยคหนึ่งคุณมิ้นที่เมื่อกี้ต่อนะฮะ

เขาบอกว่าใครจะไปรู้ว่าพ่อแม่เอาศพไปผ่ารอบสอง

ประโยคนี้ก็เป็นประโยคทองอีกประโยคนึงนอกจากประโยคแรกที่ ที่ท่านพูดว่าท่านประวิตร
ก็ไม่ต้องมาเรียน
เมื่อเข้ามาเรียนเราเอาเฉพาะคนที่เต็มใจคือทุกคนเต็มใจครับ
ก็อย่างที่บอกแหละเต็มใจอยากเป็นทหารเต็มใจอยากจะไป
รับใช้ชาติ ชาติมียศมีตำแหน่งมีเครื่องแบบคือในประเทศไทยเนี่ย
เขารักจะตายทหาร
ใช่ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาอาจจะไม่เอา
เพราะอะไรเขาบอกว่าไปทำการค้าดีกว่า

อันนี้พูดถึงแบบถูกไหมครับเปรียบเทียบให้ฟังแต่
เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสังคมศักดินา
มันก็ยังอยู่แล้วครับว่าเป็นทหารเป็นตำรวจมียศ มีตำแหน่งนะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มี เกียรติ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแยกจากกันว่าสถาบัน
ครอบครัวเขาไม่เคยแตะเขาไม่เคยไปบอกเลยครับ
ป่านนี้เขาก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรแต่ที่วิธีการที่เขาติดใจคือหนึ่ง
ต้องพูดก่อนนะครับสองประเด็นที่เขาติดใจคือหนึ่งก็คือ
เรื่องของบาดเจ็บที่ ไม่ได้ เพิ่ง มารู้อะเพิ่งว่ามีซี่โครงหักด้วยอืมทำไมไม่ บอก
ซี่โครงหักรอยช้ำทั้งสอง ที่ พี่สาว เขา โทษครับพี่สาวเขาชื่อ
คุณมะเหมียวซึ่งเข้าไปในห้องเวลาผ่ารอบที่สอง ชันสูตรอืม
ชนะสูตรรอบสองที่เป็นสถาบันนิติเวศเนี่ยก็ไปพบ
ว่าหมอบอกว่าเอ๊ะมีซี่โครงหักอยู่มีรอยช้ำอยู่ที่หน้าท้อง ก็หักด้วย
นี้เนี่ยเป็นซ่อมหรือเป็นไม้โท
อันนี้คือ สิ่งที่ผมตั้งคำถาม ในนี้ไว้ อืม ค่ะ
ข้อที่สองที่บอกเป็นประเด็นที่สองก็คือเรื่องอวัยวะแหละครับ
ทีนี้วันนี้ก็มีข่าวใช่ไหมคุณมิ้นว่าหมอบอกเอาคืนไปได้แล้ว
ใช่ก็เขาบอกแล้วว่าก็เอามาตั้งนานก็ไม่เห็นพนักงานสอบสวนมาทำเรื่องขอไปนี่
ทีนี้ ของแท้หรือเปล่า
เพราะว่าคือเอาออกไปแล้วเนี่ยหน้าตาอวัยวะมันก็คงไม่ได้ต่างกันมากของแต่ละคน
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าที่เอากลับมาเนี่ยของน้องหรือเปล่า
นะเพราะชิ้นส่วนทั้งสี่ชิ้นเนี่ยก็คือสมอง
ใจกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะ
ทั้งสี่อย่างเนี่ยก็คือเอาออกไปแล้วล่ะ
จนกระทั่งถามว่ารู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ได้ยังไงไปงานศพกัน

ถามว่ารู้ไม่รู้ว่าครอบครัวเขาจะเผาจะภารกิจศพ
บอกเขาหน่อยเหรอว่าเดี๋ยวเพิ่งเผาสมองหัวใจกระเพาะยังอยู่

แยะ ระดับระดับนายทหารระดับสูงก็ไปค่ะ
โรงเรียนก็เห็นว่าเมื่อนักเรียนจะมาเสียชีวิตก็ไปช่วยกัน

ก็ไปกันหมดแล้วจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาจะเผาแล้วอะ

ทีนี้เมื่อวานเขามาอธิบายเนี่ยก็

ยังคลางแคลงใจอยู่ครับเรื่องของอวัยวะเนี่ยยังตอบไม่ได้ยังก้ำกึ้งกึ้ง
วันนี้ก็บอกว่าเขามีสิทธิ์เอาล่ะเขามีสิทธิ์นะฮะ
จึงต้องบอกว่ามันก็อย่างนี้แหละครับมันมีสิทธิ์อยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นหมอใครจะไปเถียงหมอได้
เราไม่ได้มีความรู้สายเฉพาะทางแบบหมอนะ
ใครจะไปเถียงหมอได้ทีนี้ตัวนี้แหละครับที่เป็นบอกว่า
จะบอกว่าเป็นผมเปิดดูกฎหมาย

เปิดดูกฎหมายก็ต้องดูตรงที่เขาบอกว่า
บอกว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการชนะสูตร
การชนะสูตรว่าเพราะอะไร แพทย์เก็บได้ไหมคุณมิ้น
คือจริงจริงถ้าตามที่ทางเอ่อ

คือถ้าเขาสงสัยเพื่อต้องการจะหาสาเหตุ
การตายเพิ่มเติมเบื้องลึกที่มันละเอียดกว่านี้เนี่ย
เขามีสิทธิ์เอาชิ้นเนื้อไปตรวจสอบเพิ่มเติมได้

แต่ต้องทำรายงานชี้แจง หาไม่เจอ

ครับก็พูดง่ายว่า

ก็เขาบอกว่าถึงมาตราร้อย
ค่ะ นะฮะ

และแล้วแยกธาตุนะ
แยกธาตุนี่ก็คือแยกอวัยวะแหละ
แยกธาตุส่วนใดหรือส่งให้ทั้งศพ

หรือพนักงานแยกธาตุของรัฐบาลก็ได้
มาตราหนึ่งห้าสองให้แพทย์หรือพนักงานแยกธาตุ

และส่งไปยังพนักงานชันสูตรศพ

ถ้าศพฝังไปแล้วผู้ชนะสูตรพลิกศพ

อันนี้สำคัญหนึ่งห้าสี่ชนะสูตรพลิกศพ

แสดงเหตุแห่งพฤติการที่ตาย

ที่สำคัญก็คือ คือ
คือการแยกธาตุนี่แหละครับ
การแยกธาตุเนี่ยก็คือการแยก

คุณว่าฟังได้ไหม

เดี๋ยวนะคะบริจาคร่างกายเขายังต้องแจ้งเลยไม่ใช่เหรอคะ?

แม้กระทั่งความสมัครใจที่เรามีบัตรบริจาคร่างกาย

คุณคุณจะเถียงหมอเหรอ?

คือมันเป็นเรื่องยากนะครับท่านผู้ชมครับ
เวลาที่หมอเขาบอกอย่างนี้แต่ว่า
โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดใครเผาร่างไปคนไทยถือมากหรือครับ
เอาร่างแต่ร่างเปล่าไปไม่มีสมองไม่มีหัวใจไม่มีตับไตไส้พุงเนี่ย

แล้วไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนเขาจะยอมถ้าเกิดเขารู้มาอย่างนี้
ไอ้นี่เป็นการรู้ทีหลังรู้ก่อนแล้วก็
หมอถามว่าเอ้าใครจะไปรู้เราคุณไปไปผ่าชนะสูตรรอบสอง
ถามว่ามันต้องแยกกันนะระหว่างสถาบันที่พูดหรือโรงเรียนเตรียมทหาร
ถ้าสอบได้หัวดีก็ต้องเข้าได้แหละครับแล้วก็ต้องอดทนแบบที่ว่า
เพราะเขาฝึกวินัยเขาไม่ใช่เป็นโรงเรียนอะไรที่มันเป็นธรรมดา
เขาเป็นโรงเรียนพิเศษที่จะสอนคนที่จะมาปกครองจะมาเป็นทหาร
แต่แต่ไอ้วิธีนี้ที่เขาสงสัยที่เขาบอกว่าลูกเขาบาดเจ็บ
มีรอยช้ำเนี่ยเขาอยากได้คำชี้แจง

เขาจะรู้ไหม เขาจะมีโอกาสรู้ไหม? แล้วเขาจะ รู้ไหม
เออแล้วไอ้ที่เอาคืนมาเนี่ยมันรู้ไม่รู้ของตรงของแท้หรือเปล่า

แต่ตอนนี้เขาบอกว่าพ่อแม่ก็ดูสิ
ต้องไม่รู้โดนล็อกแล้วเนี่ยเงียบเลย
ก็เข้าใจกันครับเรื่องนี้ผมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมฟัง
คุณผู้ชมต้องต้องคิดตามนะคะเรื่องนี้

เมื่อวานเชื่อว่าหลายคนติดตามฟังแถลงข่าวอยู่

ในใจว่าสรุปแล้วความชัดเจนของเหตุการณ์ครั้งนี้

ของชาติก็ต้องแข็งแรงแล้วก็ต้องมั่นคง

เราจะสามารถฝากความหวังไว้ได้ไหม

สถาบันทหารความเป็นทหารมันยังมีอยู่
มันยังมีกฎระเบียบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่
แต่วิธีการพูดวิธีการชี้แจง

แต่นั่นคือหนึ่งคนสำคัญของครอบครัวของเขา

และจะต้องให้เกียรติครอบครัวมากกว่านี้ด้วยหรือเปล่า